ครับคุณผู้ชมกรณีที่เสียรับเหมาถูกยิง ยี่สิบห้า
นัด ยี่สิบห้านัดครับด้วยความเคารพคือตายคาที่ครับ ยี่สิบห้านัด
กำลังเร่งล่าตัวสามมือปืนในเบื้องต้นนะฮะนี่คือภาพหลักฐานคือจะเห็นเลยฮะ
คือกดกระจกลงแล้วยื่นมือออกมาทั้งคนที่นั่งข้างคนขับ
และคนที่นั่งข้างหลัง สองกระบอกใช่ไหมคะ? และคนที่นั่งข้างหลัง
ใช่ครับเนี่ยฮะสองมือที่ยื่นออกมาแบบนี้แสดงว่าเบื้องต้นในรถนี้ต้องมีอย่างน้อยคือสามคน
คนขับและคนที่นั่งข้างคนขับเบาะหน้าและคนที่นั่งข้างหลังนะฮะ
กรณีของนายสมพรครับอายุ สี่สิบสี่ ปี ชาวสุราษฎร์ธานี เป็นเจ้าของธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง
จับธุรกิจทั้งไฟฟ้ากล้องวงจรปิดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยนะฮะ
คันเมื่อสักครู่นี้ติดป้ายทะเบียน เจ็ดกไก่ดชดา หนึ่งหกเจ็ดสี่ กทม ประกบยิง
คุณผู้ชมขึ้นสองหน้าต่างเทียบให้ดูชัดๆครับ
ด้านขวาคือรถคนร้ายด้านซ้ายกระบะนั่นคือของผู้ตายนะฮะ
ถูกยิง ยี่สิบห้า นัดครับโอ้โหรัวยิงเลยฮะ
อย่างที่ผมบอกว่าคือ หมดลมโดนยิงตายในรถเลยครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะ
ที่อำเภอเวียงสะสุราธานี
คุณตินักข่าวของเราลงพื้นที่ครับได้กล้องวงจรปิด
ทั้งก่อนเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุ
เดี๋ยวคุณผู้ชมคุณมิ้นดูพร้อมไปไปพร้อมกับผมเลยฮะ
คนร้ายเหมือนตระเตรียมการมาอย่างดีสะกดรอยตาม
รถผู้ก่อเหตุขับไปตรงนู้นแล้วครับ
ค่อยขับตามผู้ตาย
วงจรปิดตัวแรกบริเวณหน้าร้านค้าแห่งหนึ่ง
ถนนเส้นนี้คือเส้นวิภาวดีรังสิต
ไม่ต้องตกใจอ้าวไม่ได้อยู่ในกรุงเทพเหรอ
ถนนเส้นนี้มันจะยาวฮะ ยาวเลยวิภาวดีรังสิตเนี่ย ค่ะ
ภาคใต้ก็มีอำเภอเวียงสะสุราษฎร์ธานีครับ
เหตุการณ์นี้รถเก๋งคันดังกล่าวของคนร้ายขับมาเลนซ้ายสุดแล้วเปิดไฟเลี้ยว
ไปจอดเลยหน้าร้านซึ่งเป็นร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้า
ดูนะครับนี่นะฮะเป็นร้านของผู้ตายเลยไปประมาณสักร้อยเมตร
จังหวะนี้เป็นภาพนิ่งให้เห็นฮะขับเลยไปแล้วไปจอด
กล้องฝั่งตรงข้ามเห็นชัดว่ารถคนร้ายไปจอดซุ่มอยู่ฮะ นี่ดูอีกมุมหนึ่ง
นี่ขับเลยมาแล้วเห็นไหมฮะแล้วไปจอดอยู่ตรงนั้น
จอดซุ่มดักรอว่าเมื่อไหร่ผู้ตายออกมาเดี๋ยวเขาจะตาม
โมงสองนาทีกล้องวงจรปิดอีกมุมครับ
กระบะของผู้ตายขับออกจากบ้าน นี่ฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะ
รถลูกศรสีเขียวชี้นี่คือกระบะผู้ตายขับไปแล้ว
นี่นะฮะผ่านไปประมาณสิบวิ เก๋งคนก่อเหตุ
มาแล้วครับ ขับตามไปอย่างช้าๆเหมือนกับสะกดรอยตามโดยไม่ให้
ผู้ตายไหวตัวทัน นี่นะฮะ จากตอนหกโมงสี่สิบเจ็ดไปดักรอเจ็ดโมงสองนาทีผู้ตาย
ออกมาปั๊บเขาขับสะกดรอยตามเลยจนกระทั่งผ่านหน้าร้านขาย
มือถือครับอยู่ที่อำเภอเวียงสะ หลังจากนั้น ปรากฏว่าคนร้าย
ก็ยังขับตามไปจนกระทั่งขับตามประชิดฮะนี่คือหลักฐานเด็ด
ครับคุณผู้ชม จุดนี้ห่างจากจุดที่ผู้ตายถูกยิงสองกิโล
ครึ่งคนร้ายขับไล่ตามไป ยังเห็นว่าเป็นย่านชุมชนยังมีค่ะ
มอเตอร์ไซค์ขี่สวน ทางใช่ไหมครับ อาศัยจังหวะที่เมื่อไหร่ อืม ค่ะ
รถน้อยไม่มีรถสวนทางคงจะก่อเหตุทันทีแล้วสุดท้ายก็
เป็นไปตามคาดวงจรปิดตัวเดียวกันจับภาพตอนเก้าโมงสี่นาที
เก๋งของคนก่อเหตุขับย้อนออกมา อันนี้น่าจะเป็นวินาทีที่ก่อเหตุ
คือยิงแล้วฮะยิงแล้วกลับย้อนมาทางเดิมครับคุณผู้ชม
แล้วกลับไปยังทางพาดข้ามทางรถไฟ
ขับรถไปตามทางเรียบทางรถไฟแล้วเลี้ยวเข้าซอยอ้างยี่
เป็นเส้นทางลัดมุ่งหน้าถนนสาย สี่สิบ

เหล่านี้เป็นพิกัดจุดเกิดเหตุ
ออกมาจากตรงไหนขับผ่านถนนเส้นไหน
แล้วย้อนมาตรงไหนและหนีไปทางไหน

ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้มานะครับ

ดักรอก่อนค่อยๆซุ่มตามระยะ
ทิ้งห่างก่อนจะค่อยตามระยะประชิด
อาศัยจังหวะคนน้อยแล้วยิงแล้วกลับมาแล้วหนีเลยฮะ
รองผู้การภาคแปดและผู้การจังหวัดสุราษฎร์ครับ
วันนี้ประชุมติดตามความคืบหน้าทางคดี
แล้วก็เชิญตัวเมียของผู้ตายมาสอบปากคำนะฮะคุณวันธนีครับ
ต้องการตรวจสอบประเด็นการก่อเหตุ
ในเบื้องต้นได้ข้อมูลว่าผู้ตายทำบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
หุ้นส่วนมีหลายคนครับแต่ยังไม่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับธุรกิจของผู้ตายมากนัก
แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าเคยทะเลาะหรือขัดแย้งกับใครยังไงบ้าง
ชุดสืบครับมุ่งประเด็นการสังหารไปที่ปมชู้สาว
ความขัดแย้งทางธุรกิจส่วนเรื่องของหนี้สินเนี่ย
อันนี้ก็ยังไม่ได้ตัดทิ้งเพราะผู้ตายมีหนี้สินอยู่ก้อนหนึ่ง
ไปยืมมาไปกู้มาเพื่อลงทุนธุรกิจ
สอบปากคำเมียผู้ตายเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
และผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคแปด
นำกำลังเจ้าหน้าที่ไปจำลองเหตุการณ์ครับ
จำลองเหตุการณ์ก็ไล่มาตั้งแต่คนร้ายไปซุ่มรอผู้ตายออกจากบ้าน
ขับไปถนนเส้นไหนบ้างเพื่อทดสอบเทียบเวลา

รู้ว่าคนร้ายจอดรออยู่หน้าบ้านผู้ตาย
ตั้งแต่หกโมงสี่สิบเจ็ดนาที
จนกระทั่งเจ็ดโมงสองนาทีผู้ตายขับกระบะออกมาเขาก็ขับรถไล่ตามไป แล้วพอยิงเสร็จเนี่ยนะฮะขับรถต่อไปได้สักสี่สิบเมตรก็เลี้ยว
กลับมายิงซ้ำโอ้โหจิตใจนี่คือโหดเยี่ยมมากนะครับ คนขับเป็นคนยิงด้วยนะฮะ
ถนนพาดไปทางทางเรียบรถไฟ

ป้าโสเข้าซอยอ้างยี่อย่างที่บอกมุ่งหน้าถนนเอเชียสี่สิบ
อันนี้คือชุดข้อมูลที่คุณตำรวจได้มาพร้อมกับพิสูจน์หลักฐาน
พอคุณผู้ชมฟังตรงนี้แล้วปุ๊บเอ๊ะมันคุ้นๆเหมือนที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้
ใช่ครับข้อมูลมันสอดคล้องล้อไปด้วยกันกับภาพวงจรปิด
ที่นักข่าวของเราได้มา เบื้องต้นตำรวจคาดว่ารถยนต์ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
น่าจะยังอยู่ในพื้นที่นะครับแกะรอยจากวงจรปิดยังไม่เห็น
ก็คือรถเก๋งสีบอลเทาเนี่ยยังไม่เห็นออกนอกพื้นที่
ก็เชื่อว่าคนร้ายก่อเหตุเสร็จหนีเสร็จมีการเปลี่ยนรถ
สลับเป็นรถอีกคันครับเพื่อใช้ในการหนีต่อไป
รถยนต์คันที่ก่อเหตุอาจจะถูกนำไปทำลายแล้วหรือเปล่า
หรืออาจจะเอาไปซ่อนไว้ในพื้นที่เป็นไปได้หมดฮะฟังเพิ่มเติมครับ
เอาเป็นว่าความขัดแย้งมีสี่ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็น่าจะประเด็นเรื่องของ
ธุรกิจที่เขาทำกันอยู่ แล้วก็ประเด็นชู้สาวนะครับแล้วก็ประเด็นในเรื่องของ
เป็นหนี้เป็นสิน นะครับแล้วก็ ก็น่าจะมีอยู่อยู่ตรงนี้ แต่รายละเอียดจะลงในประเด็นไหน
ยังไงเราก็พิสูจน์ทราบเป็นเป็นเป็นเคสเคสตามตามพยานหลักฐาน นะครับ
ก็ คงไม่กี่วัน
แล้ววันนี้ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลที่น่าสนใจครับ
ว่าบริษัทของผู้ตายเนี่ยเขาได้งานก่อสร้างหลายแห่งนะฮะประมูลงานได้มา
ทั้งในพื้นที่อำเภอเวียงสะที่สุราษฎร์ล่าสุดก็ชนะงานก่อสร้างถนนวงเงินไม่เกินสิบล้านในพื้นที่นะฮะ
เงินไม่น้อยนะคุณมิ้นคุณผู้ ชม แล้วก็ไปชนะประมูลงานก่อสร้างโครงการไม่เกิน ห้า ล้านอืม
ในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียง ซึ่งเห็นว่านักการเมืองท้องถิ่นเขาหมายมั่นปั้นมือเอาไว้

คือเขาได้หลายงานติดติดกันเลย ในหลายพื้นที่ด้วย อืม มูลค่าสิบกว่าล้าน ทั้งในจังหวัดสุราษฎร์และจังหวัดอื่นใกล้เคียง ค่ะ

รอตรวจสอบครับอันนี้เป็นปมหนึ่งเรื่องขัดแย้งธุรกิจ
ส่วนปมชู้สาวประเด็นชู้สาวพบว่ามีการเปิดบริษัทอีกแห่งในจังหวัด
โดยให้ผู้หญิงคนสนิท มาดูแล รับเหมาก่อสร้าง อืม
จะเป็นปมนี้ด้วยหรือไม่ต้องตรวจสอบนะฮะค่ะ
ซึ่งผู้หญิงคนสนิทคนนั้นก็คาดว่าไม่น่าจะใช่สีภรรยาของผู้ตาย
คุณผู้ชมครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ได้มา
รอการตรวจสอบอย่างกระจ่างชัดอีกครั้ง
ส่วนศพผู้ตายส่งไปชนะสูตรที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลสุราธานีครับ
ผ่าตัดนำหัวกระสุนออกเสร็จแล้ว
ก็จะให้ญาติมารับร่างไปประกอบพิธีทางศาสนา
จากสามประเด็นตอนแรกคือขัดแย้งธุรกิจชู้สาวและเรื่องของหนี้สิน
ตอนนี้น้ำหนักสำคัญจะมาเหลือที่สองเรื่องเป็นหลักแล้ว
แต่อย่างไรก็ตามรอคุณตำรวจเขาทำหน้าที่ก่อนนะครับ
ตัดภาพไปที่บ้านงานครับคุณผู้ชมครับ
เป็นงานสีดำวันนี้ลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้ตาย
สถานที่ตั้งศพบรรยากาศโศกเศร้า
พี่ชายของผู้ตายครับพี่ประสิทธิ์
บอกว่าตัวเองและครอบครัวยังทำใจไม่ได้

ที่ตำรวจตั้งปมเอาไว้ สองสาม เรื่อง
ขัดแย้งธุรกิจ ชู้สาวหนี้สิน
ส่วนตัวของพี่ชายเองเนี่ยมองว่าน่าจะเป็นเรื่องธุรกิจรับเหมาหรือเปล่า
ก่อนหน้านี้น้องชายไปรับเหมาทำถนนแห่งหนึ่ง
แทนนักการเมืองท้องถิ่นซึ่งเขาเป็นผู้รับเหมาเดิม
จุดนี้ตัวพี่ชายผู้ตายบอกว่า
อาจจะเป็นปมแค้นจนกระทั่งถูกตามมาฆ่าหรือไม่อย่างไร
เพราะนักการเมืองคนนั้นเห็นว่าเป็นคนมีอิทธิพลเหมือนกัน

เข้าใจถึงความสูญเสียและตั้งรับไม่ทัน
เบื้องต้นงานศพก็จะดำเนินการสวดต่อเนื่องไป
แล้วจะมีพิธีเผาศพพฤหัสบดี
ที่จะถึงนี้ที่วัดบ้านซ่องในพื้นที่นะครับ